คุณผู้ชมคะไปดูความคืบหน้ากันสำหรับคดีฆ่าโหดนะคะ
เจ้าของโฮมสเตย์ในจันทบุรีเนี่ยถูกค้อนทุบศีรษะแตกเลือดอาบกระจายเต็มห้องเสียชีวิตอยู่ค่ะ
ที่นอนเลยสืบสวนไปสืบสวนมาปรากฏว่าคนก่อเหตุนะคะ
ก็คือแฟนสาวกับพี่ชายที่ร่วมกันก่อเหตุฆ่าชิงทรัพย์นะคะ
ผู้ตายก็คือนายสิงเดชโพโชธอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นเจ้าของโฮมสเตย์ค่ะ
ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเนี่ยสภาพที่เกิดเหตุเป็นแบบนี้
ปลายเท้าของผู้ตายก็มีค้อนที่ด้ามหักตกอยู่ด้วย
ตำรวจตามจับตัวนางสาวจุธามาชุ่มอภัยหรือว่าโบวัยยี่สิบห้าปีแฟนสาว
เค้นสอบนานหกชั่วโมงกว่า
สุดท้ายยอมรับสารภาพว่าร่วมกับพี่ชายคือนายสารวุฒิซุ่มอภัย
วัยสามสิบสองปีฆ่าแฟนตัวเองเพื่อจะชิงทรัพย์
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสพเมืองจันทบุรีก็เลยคุมตัวทั้งคู่เนี่ย

แน่นอนญาติญาติตลอดจนชาวบ้านในพื้นที่มาร่วมสังเกตการณ์กันเยอะมากนะคะ
ทีนี้จังหวะที่ตำรวจคุมตัวสองพี่น้องลงมาจากรถตู้
เพื่อเดินเข้ามาภายในโฮมสเตย์เนี่ยค่ะ
นี่เลยนะตำรวจต้องออกมากันเลยเพราะว่าญาติญาติของผู้ตายเนี่ยโกรธแค้นมาก
ฝ่าวงล้อมเจ้าหน้าที่ตรงรีเข้ามาทำร้ายสองผู้ต้องหาเลย
ตำรวจก็ต้องพยายามกันตัวออกไปอะค่ะ
ทีนี้การทำแผนประกอบคำรับสารภาพก็เริ่มจากการนำตัวทั้งคู่มาที่เกิดเหตุ

จากนั้นก็ให้ชี้จุดที่ลงมือก่อเหตุก็คือในห้องพักโฮมสเตย์นี่แหละค่ะ
ชี้จุดที่หยิบทรัพย์สินของผู้ตายไปแล้วทีนี้ประเด็นก็คือว่า
เอาทรัพย์สินเขาไปแล้วเนี่ยเอาไปฝากไว้กับแม่ตัวเอง
คือนางเทียมจันชุ่มอภัย ที่อยู่บ้านในตำบลท่าช้าง
พ่อของผู้ตายนายสายันโพโชนะคะก็บอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสี่ของวันที่เจ็ดมกราคม
ผู้ตายลูกชายของเขาอยู่กับโบแฟนสาวแค่สองคนในห้อง
คาดว่าลูกน่าจะกำลังหลับอยู่ด้วยซ้ำ
เพราะว่ามันเป็นการเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้ามืด
จากนั้นนายสารวุฒิพี่ชายของโบ
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดที่หน้าบ้านริมสะน้ำ
เดินไปหยิบค้อนที่วางอยู่ใกล้ประตูห้อง

แล้วก็มีน้องสาวที่อยู่ในห้องกับลูกชายเขานี่แหละ

หน่ำทุบหัวลูกชายเขาจนเสียชีวิต
แล้วทั้งสองคนก็ขโมยทรัพย์สินออกจากห้องไป

พ่อบอกว่าเสียใจมากนะ
เพราะว่ารักลูกสะพ้ายคนนี้มาก
ถึงแม้จะคบกันแค่ไม่กี่เดือน
แต่ไม่เคยมีเรื่องที่ทำให้หมางใจกันเลย

คือใครจะคิดว่าคนที่ก่อเหตุฆ่าลูกคือสะพ้ายของตัวเอง
พ่อบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันเกิดไปแล้ว
พ่อไม่สามารถเอาลูกชายกลับมาได้แล้ว

ล่าสุดค่ะตำรวจก็แจ้งข้อหานายสารวุฒิแล้วก็นางสาวจุธามาศ
ร่วมกันชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนในเคหสถาน

สองคนก็ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะคะ
ส่วนแม่ที่ถูกเอาทรัพย์สินไปฝากไว้โดนแจ้งความด้วยเหมือนกันนะคะ
เทียมจันทร์เนี่ยโดนแจ้งข้อหารับของโจร

แต่ตอนนี้นางเทียมจันทร์ยังให้การปฏิเสธอยู่ค่ะ